สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ตัวยิ้มรับความสำเร็จได้เลยค่ะสำหรับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ดวงดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะ
ราศีที่ดวงดีจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีมากในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะชีวิตของคุณต้องเจอกับอุปสรรค
เจอกับปัญหามากมายนะคะทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตการงานรวมไปถึงการเงิน
ทำเอาชาวราศีกุมนี่ท้อจนถอดใจไปหลายรอบเลยนะคะแต่พอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมค่ะ
ชีวิตของชาวราศีกุมก็ถือว่าดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
งานของชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
หากช่วงที่ผ่านมามีอุปสรรคปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของเนื้องานเอง
หรือว่าอุปสรรคในเรื่องของคนค่ะอุปสรรคเหล่านั้นก็จะคลี่คลาย
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากมากเลยนะคะถึงแม้ว่าลาภก้อนใหญ่จะยังไม่เข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
แต่ชาวราศีกุมชื่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ
อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีกันนะคะ
สำหรับชาวราศีกันค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของชาวราศีกันก็เจอกับอะไรมามากมายค่ะเรียกว่าเจอบททดสอบชีวิตชุดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะดวงชะตาของชาวราศีกันจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ
อย่างในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอาชีพไหนค่ะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบทั่วหน้าเลยนะคะ
สิ่งที่เคยทำให้ชาวราศีกันปวดหัวปวดใจก็จะคลี่คลายลงไปในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าดีมากเช่นเดียวกันค่ะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนแห่งการรับทรัพย์รับโชคเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะนอกจากชาวราศีกันนะคะจะมีโอกาสได้เงินจากช่องทางหลัก
ได้เงินจากการทำงานแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภแบบติดปลายนวมด้วยนะคะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวราศีพิจิกถือว่า
เป็นราศีดวงดีอันดับหนึ่งประจำเดือนนี้เลยค่ะช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
ถือว่าเป็นเดือนที่แต้มบุญทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานเสริมของคุณนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้อีกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าชาวราศีพิจิกค่ะ
คิดว่าอยากจะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าจะไปทำอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ
รีบทำในช่วงเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะได้รายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะถ้าชาวราศีพิจิกค่ะ
ทำงานหลักแล้วก็ทำงานเสริมควบไปด้วยนะคะบอกเลยค่ะว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะรับทรัพย์
นับกันจนนิ้วล็อกเลยทีเดียวค่ะ หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลไหว้พระสวดมนต์บ่อย
เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมวาสนาทำให้คุณดวงดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ